เรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในสามตำบล
ที่รับน้ำจากการระบายน้ำจากถ้ำหลวงเนี่ย
ไม่พูดถึงเรื่องของการสนับสนุนเรื่องเงินทุน

แต่ว่าจะมีเรื่องของการให้ทุนการศึกษาแก่ลูกของเกษตรกร
ที่รับภาระในส่วนนี้จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
นอกจากนี้นักวิชาการเองก็เป็นห่วงเรื่องของกระแส
ที่จะเกิดขึ้นกับทั้งสิบสามคนนะคะ
โดยมีการเตือนแล้วก็ยกเหตุการณ์กรณีต่างขึ้นมาว่า
ระวังจะเกิดเหตุการณ์มีชื่อเสียงสับฉับพลันนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านนายธีรชัยภูวนาศนรานุบาล
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
คนงานที่เคยติดอยู่ในเหตุการณ์เหมืองถล่มที่ชิลี
ได้เตือนทีมหมูป่าเอาไว้อย่างน่าสนใจนะคะ
โดยเตือนว่าให้ระวังติดถ้ำครั้งที่สอง
จากปัญหาการมีชื่อเสียงแบบฉับพลัน
เพราะว่าจะมีข้อเสนอเกี่ยวกับผลประโยชน์ต่างเข้ามามากมายค่ะ
เช่นการสร้างภาพยนตร์การเขียนหนังสือ

แต่ว่าสุดท้ายส่วนใหญ่ไม่ได้รับประโยชน์
ตามที่มีผู้ให้สัญญาเอาไว้
ก็เลยแนะนำว่าให้รอถึงเวลาที่เหมาะสม

จึงจะก้าวเข้าไปใต้แสงไฟสปอร์ตไลท์
นายวีรชัยวิเคราะห์นะคะว่ากรณีทีมหมูป่า
เป็นทีมที่เป็นที่น่าสนใจ
แล้วก็ยิ่งใหญ่กว่ากรณีเหมืองชิลีด้วย
เพราะเรื่องนี้คนชื่นชมกันทั้งโลก
ดังนั้นเมื่อมีความสนใจจากทั่วโลกสูงมาก
ครอบครัวก็ต้องระวังมากด้วย
ต้องรับฟังคำเตือนจากกรณีชิลีไว้ให้มาก
เดี๋ยวจะสงสัยว่าคำเตือนจากชิลีมาได้ยังไง
อ้างคำแนะนำจากกลุ่มคนงานเหมืองในชิลี

เขาติดค้างอยู่ในเหมืองถล่มนานถึงหกสิบเก้าวัน

ผู้ดูแลกลุ่มเด็กระวังถูกหลอกแสวง
หาผลประโยชน์เช่นเดียวกับที่พวกเขาเคยประสบเหตุ

ถูกนำไปสร้างภาพยนตร์
สร้างรายได้มากกว่า ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
แต่พวกเขาไม่เคยได้รับส่วนแบ่งใดจากภาพยนตร์แม้แต่เพนีเดียว
เหนือจากนั้นเรื่องราวของพวกเขา
ยังถูกนำไปสร้างละครโทรทัศน์หลายตอน
และถูกนำไปเขียนนวนิยายขายดี
แต่ก็ไม่เคยได้รับรายได้ส่วนแบ่งเช่นกัน
ทางด้านของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

ทีมชิลีท้ายที่สุดก็คือเป็นเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าอย่างนั้นไปเลย

ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์
บอกว่าปฏิบัติการโหนหมูป่าเริ่มรุนแรงค่ะ
แล้วก็จะแรงขึ้นอีกเมื่อเด็กออกมาจากโรงพยาบาล
เริ่มให้สัมภาษณ์ก็จะมีข้อเสนอแปลกที่อาจดูดี
แต่ว่าเจือสารพิษต่อความเป็นเด็กโหมมารายรอบทั่วทิศทาง
พร้อมกับคนแปลกหน้าที่พร้อมตักตวงผลประโยชน์
น่าห่วงยิ่งกว่าก็คือจะมีคนโหนกระแสด้วยการด่าเด็ก

ตรงนี้หน่วยงานรัฐควรเข้ามาคุ้มครองอย่างจริงจัง
โดยอาจตั้งเป็นกองทุนมีผู้จัดการใช้เฉพาะดอกผล
พร้อมกับทิ้งท้ายว่าอย่าช่วยหมูป่าออกมา
แล้วปล่อยให้เผชิญกับแรงและไฮยีน่าเลย

มีคนที่จะเหมือนอยากให้ตัวเองดัง
ก็เข้ามาด่าเรื่องนี้บ้างอะไรอย่างนี้นะ

ก็คือเรื่องของการมอบทุนการศึกษาให้ลูกหลานเกษตรกรนะคะ
ก็คือทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาบเจริญทรัพย
อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง
เตรียมมอบทุนการศึกษาให้แก่ลูกหลานของเกษตรกร
ในพื้นที่ที่เสียสละนาข้าวเพื่อรับน้ำจากถ้ำหลวง
ในช่วงที่หลายฝ่ายพยายามช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำนะคะ
โดยระบุว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงขอเป็นส่วนหนึ่ง
ในการช่วยเหลือกเกษตรกรทั้งสามตำบลคือ
ตำบลศรีเมืองชุมตำบลโป่งผานและตำบลบ้านได้นะคะ
ก็จะมอบทุนการศึกษาให้กับลูกของเกษตรกรในพื้นที่นี้
ให้เรียนฟรีจนจบการศึกษาหลักสูตรปริญญาตรี
โดยผู้ประสงค์จะรับทุนการศึกษากรณีนี้เนี่ย
ติดต่อที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการจังหวัดเชียงราย
ได้ภายในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ

จากที่จะให้สมัครเป็นนักศึกษาเรียนฟรีแล้วเนี่ย
สำหรับผู้ที่กำลังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาเชียงราย
ก็จะยกเว้นค่าเล่าเรียนตลอดจบหลักสูตรเหมือนกันด้วย
ดีจังเลยแล้วตอนนี้มีจิตอาสาเข้าไปร่วมปักดำนาในพื้นที่ตรงนี้
ทำให้สร้างความชื่นใจแก่พี่น้องเกษตรกรเขา